ซึ่งล่าสุดทางรัฐบาลก็เร่งที่จะเดินสายพูดพูดคุยเจรจากับทุกฝ่าย
เพื่อที่จะหาทางออกเรื่องของปมความขัดแย้งในเรื่องของสงฆ์เรื่องนี้นะคะ
โดยนายวิศนุเครืองามก็ได้ระบุค่ะว่าตอนนี้ได้ข้อเสนอจำนวนมากแล้ว
แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะคะ
เรื่องนี้เนี่ยนะคะจะกระทบกับการแต่งตั้งสมเด็จช่วงหรือไม่ค่ะ ใกล้ จะบรรลุปัญหายังคะ ยัง แปลว่ากำหนดกรอบเวลาไม่ได้ ยัง ยังยังยังยัง ยัง ไม่ได้
ตอบเจ๊ยกไปเมื่อกี้เนี่ยว่ามันไม่เหมือนกับทำเรื่องอื่นที่เป็นอำนาจรัฐบาลร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างนั้นเราตอบได้
ซึ่งมันก็ต้องทำให้ให้ให้มีความ ยุติในระดับหนึ่ง
ไม่ทำให้เกิดปัญหาที่ค้าง
ขาด ท่านเป็นพระผู้ใหญ่เป็นอยู่ในตำแหน่งรักษาการ
ท่านควรจะออกมาพูดมาชี้แจงซะ

การให้ฝ่ายกฎหมายออกมาชี้แจงแทน ก็ก็ก็ถูกก็ถูก

ฝ่ายกฎหมายออกมาชี้แจงแทนเนี่ยท่านเห็นว่าเป็นเรื่องที่ทำได้

ข้อนั้นคนอื่น ตอบแทนก็ไม่ได้
นอกจากนี้นะคะมาดูทางด้านนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรี

ก็เปิดเผยว่าได้พูดคุยกับคณะสงฆ์พระผู้ใหญ่
รวมถึงกลุ่มองค์กรชาวพุทธรวมถึงฝ่ายคารวาสบ้างแล้วนะคะ
โดยจะใช้วิธีเดินสายพูดคุยทำความเข้าใจกับทุกฝ่าย
เพื่อที่จะหาสาเหตุหาแนวทาง
รวมถึงข้อแนะนำต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการแต่งตั้ง
เด็จพระสังฆราชเพื่อให้สังคมเกิดความรับรู้ค่ะ
ผมก็ไปพบบางส่วนมาบ้างแล้วนะครับ
บางบางส่วนเราก็มีมอบสำนักงานพระพุทธศาสนา

บางส่วนก็มีภาคีอื่นที่เขาเข้าไปช่วยเราทำอยู่
เพราะฉะนั้นมันก็จะค่อยทำไป
มีอะไรที่ควรจะชี้แจงกับพวกเราได้
ผมก็จะหาเวลา มาเล่าสู่กันฟังว่า
เราทำไปแล้วเราพบแล้วนะว่าเรื่องนี้ควรจะเป็นยังไง
เรื่องนี้มันมีเหตุของปัญหาอะไรบ้าง
ข้อแนะนำเป็นยังไงนะครับ

ก็ระบุว่าขณะนี้นะคะความขัดแย้งกำลังลุกลามไปสู่วงการพระสงฆ์
ซึ่งมีสาเหตุมาจากคนคนเดียวแต่ไม่ขอวิจารณ์
บอกเพียงว่าเรื่องทางการเมืองขัดแย้งแล้ว
หากวงการสงฆ์ขัดแย้งอีกประเทศเราก็คงจะถึงทางตัน
ส่วนเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีพูดในรายการ
คืนความสุขให้คนในชาตินะบอกว่าเป็นห่วงนะครับบอกว่า
เรื่องการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชน

แล้วก็เรื่องของศาสนาต้องทำให้เชื่อมต่อให้ได้
ซึ่งรัฐบาลมีหน้าที่ในการส่งเสริมสนับสนุน
แต่รัฐบาลเองก็ไม่อยากให้เกิดความขัดแย้ง
ดังนั้นกลไกขององค์กรใดเป็นอย่างไรก็ต้องแก้ปัญหาให้ได้

เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการปกครองสงฆ์

ทุกส่วนก็มีหน้าที่ของแต่ละส่วนนะครับ
ก็เป็นการพูดกันในรายการคืนความสุขให้คนในชาติ

แล้วก็บอกว่าในวันมาคบูชา
ขอให้ทุกคนนั้นแสดงความรักต่อพระพุทธศาสนา
แล้วก็ละเว้นความชั่วประพฤติปฏิบัติความดี
และที่สำคัญนะครับก็ทำความดีถวายเป็นพระราชกุศล

เนื่องในวันสำคัญวันมาคบูชาด้วยนะครับ